ต่อกันที่เรื่องของคนสวย
คุยกันได้เหรอได้ได้คิมเรายายาเอง

คือวันเกิดยายาที่ผ่านมาคุณผู้ชม
เหมือนจะแบบเหมือนจะดีแล้วแต่ท้ายที่สุดก็มีดราม่าอีกแล้วนะคะ
บอกว่าทำไมเพื่อนสมาชิกแก๊งเนี่ย

รวมไปถึงคนที่รู้ใจที่สุด
อย่างพี่ชายนัมเบอร์วันอย่างพี่ณเดชน์เนี่ยก็ไม่มานะคะ
ที่สำคัญแม่แก้วตื่นเช้ามาก็โพสต์เหมือนเป็นดราม่าค่ะ

เดี๋ยวไปฟังน้องยายาเขาเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
วันก่อนเจอกี้กับคิมบอกว่ายูทำอะไรวันเกิดไหม

Anti fan ค่ะที่เข้าไปเขียน
ในอินสตาแกรมแม่แก้วแบบไม่พูดจาไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือสิ่งที่แม่แก้วพูดอโหสิให้
แต่ที่เหลือหนูหนูว่าเป็น

คนคิดค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็โอเค

ไม่ใช่น้องเขาเสียงแบบนั้นน้องเขาน่ารัก
ก็ดิฉันว่าอาจจะเป็นตรงกับวัย ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศพอดี
ก็เลยมีข่าวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะความดราม่า
ไปดูเรื่องของคู่เพื่อนซีเขาหน่อยละกัน
คิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปรีนอาจจะหวานแซงยายาณเดชน์ไปหน่อยนะ

เพราะว่านอกจากมีการโพสต์ไอจีด้วยข้อความที่แบบโอ๊ยหวานเวอร์นะฮะ
เจ้าตัวยังซื้อของขวัญให้หนุ่มหมากแบบถูกใจสุดอีกด้วยล่ะค่ะ

เป็นจักรยานพับได้
คือเขาอยากได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่
ปีนี้เราก็ถามเลยค่ะว่าอยากได้อะไร

ให้เขาเลือกรุ่นเลือกสีเลือกอะไรเองเลยไหมคะ

ค่ะก็เป็นความรู้สึกที่รู้สึกแบบนั้นจริงแล้วก็อยากจะแบบบอกเขา
ก็ดีค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคิมก็อยากให้พี่หมากได้ปั่นกันนะคะ

เดี๋ยวจะได้แฮสแท็กใหม่ขึ้นมาเนอะ
ปั่นเก่งกับอีกอย่างหนึ่งขี่เก่ง

อันนี้แซวเล่นนะคะก็ถือว่าหวานแหละนะคะ
คู่นี้ก็หวานไม่มีหยดไม่มีตกสักทีเลยนะคะ
แนะนำให้บอกเคล็ดลับความหวานดีแบบนี้กับยายาแล้วก็ณเดชน์บ้างเนาะ
คู่ยายาณเดชน์จะได้สวีทตามกันไปด้วยนะคะ